หลังเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินเอธิโอเปียนแอร์ไลน์ตก
จนทำให้ผู้โดยสารและก็ลูกเรือบนเครื่องเสียชีวิตยกลำรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งใช้ทำการบินในครั้งนี้เนื่องจากไม่กี่เดือนก่อน
เครื่องบินรุ่นเดียวกันเพิ่งประสบอุบัติเหตุตกในลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ

นี่คือซากของเครื่องบินสายการบินเอทิโอเปียนแอร์ไลน์
จนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ชีวิต จากสภาพที่จุดตก แทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือจุดสิ้นสุดของเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่
เพราะแม้แต่โครงสร้างของเครื่องบินรวมทั้งเครื่องยนต์ก็ยังเหลือแต่เพียงเศษเหล็ก
เสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ผู้โดยสารกระจัดกระจาย
โดยเจ้าหน้าที่ต้องทยอยลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่
ขณะที่บรรยากาศที่สนามบินญาติของผู้เสียชีวิตทยอยเดินทางมาถึง
หลายคนกอดคอกันร้องไห้ในสภาพที่ไม่มีใครเชื่อว่าความสูญเสียจะเกิดขึ้นแบบไม่มีใครได้รู้ตัว
ในจำนวนผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดมีประชาชนจาก สามสิบห้า สัญชาติโดยสารบนเครื่องบินมรณะลำนี้
ขณะเดียวกันยังมีผู้โดยสารอีกจำนวนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่องค์การสหประชาชาติที่กำลังเดินทางไปประชุมด้านสิ่งแวดล้อมที่เคนยา
ซึ่งก็ทำให้ในวันนี้บนเวทีการประชุมได้มีการยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยด้วย
เหตุการณ์นี้เป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่ยังคงยืนยันความปลอดภัยของสายการบิน ซึ่งที่ผ่านมาได้รับการยอมรับว่ามีความปลอดภัยมากที่สุดสายการบินหนึ่งของโลก
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัดที่ทำให้เครื่องบินลำดังกล่าวตก

เนื่องจากเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ประสบเหตุตกที่อินโดนีเซีย
ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน
ขณะเดียวกันพฤติการก่อนเครื่องบินตกของทั้งสองเหตุ
ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
คือเป็นการตกหลังจากนำเครื่องขึ้นไม่กี่นาที
โดยที่นักบินพยายามแจ้งศูนย์ควบคุมการบิน
แต่ในท้ายที่สุดก็ขาดการติดต่อและตกลงสู่พื้น
แต่ได้ออกแถลงแสดงความเสียใจต่อการสูญเสีย
และกำลังส่งทีมลงพื้นที่เพื่อสอบสวนเหตุแล้ว
ขณะที่หลายประเทศเช่นจีนและเอธิโอเปียสั่งสายการบินพาณิชย์
ระงับการทำการบินด้วยเครื่องบินรุ่นที่เกิดเหตุแล้ว
เช่นเดียวกับหลายประเทศที่แม้จะไม่ห้ามขึ้นบิน
ก็สั่งจับตาเครื่องบินรุ่นนี้เป็นพิเศษ
มองว่าบทสรุปจากเหตุเครื่องบินไลออนแอร์ตกเมื่อ ห้า เดือนก่อน
โดยเฉพาะข้อผิดพลาดจากเซ็นเซอร์รุ่นใหม่

ต้องถูกนำมาปัดฝุ่นอีกครั้ง

พอเครื่องบินทั้งสองลำซึ่งเป็นรุ่นเดียวกัน
อาจประสบปัญหาแบบเดียวกัน จนเป็นสาเหตุการตก
อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าให้รอข้อมูลจากกล่องดำ
ซึ่งบันทึกข้อมูลการบินทั้งหมดโดยล่าสุดมีรายงานว่า
พบกล่องดำของเครื่องบินเอเทียโอเปียนแอร์ไลน์แล้ว
แต่มีบางส่วนอยู่ในสภาพเสียหาย
เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
อุตสาหกรรมการบินพาณิชย์
เกือบ สี่พันเจ็ดร้อย คำสั่ง
จากกว่า หนึ่งร้อย บริษัททั่วโลก
โดยมีคำสั่งซื้อเครื่องบินดังกล่าว
มาจากสายการบินของไทยหลายแห่งด้วย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน